พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าอาการของคุณแดงจิตรกรนะคะ
ก่อนหน้านี้อาการซุดต้องพาส่งโรงพยาบาลกลางดึก
ล่าสุดยังคงสุดหนักต้องมีการย้ายโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ย้ายไปที่โรงพยาบาลบุรีรำค่ะ
ส่วนเพื่อนในวงการเพลงลูกทุ่งก็ไปเยี่ยมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ทันทีที่ครูสลาคุณวุฒิครูเพลงลูกทุ่งชื่อดัง
พบกับแดงจิตรกรที่มีร่างกายสู้ผอมจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก
ก็มีการใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะคุณครูสลาเนี่ยถึงกับหลังน้ำตาออกมาเลย
เพราะไม่รู้จริงว่าอาการสุดหนักขนาดนี้
ขณะที่คุณแดงจิตรกรพอเห็นครูสลาและเพื่อนร่วมวงการอย่างคุณไผ่พงศธร
แล้วก็หญิงลีศรีจุมพลที่ไปเยี่ยมก็น้ำตาซึมด้วยความดีใจเหมือนกันค่ะ
ครูสลาเนี่ยถือเป็นบุคคลสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นคนแต่งเพลงให้แดงจิตรกรร้อง
โด่งดังหลายเพลงอย่างเช่นมนรักต่อจวแล้วก็หัวใจคิดฮอดค่ะ
สำหรับอาการของคุณแดงล่าสุดตอนนี้ถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพราะว่ามีภาวะอ่อนเพลียหายใจติดขัด
และอาการอื่นจากภาวะของโรค
เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยพร้อมกว่าแล้วก็ทันสมัยกว่าค่ะ
ครูสลาบอกว่าแดงถือเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จบนถนนสายลูกทุ่ง

มีแฟนเพลงมีเพื่อนร่วมวงการรักใคร่เป็นอย่างมาก
ส่วนเรื่องการจัดกิจกรรมช่วยเหลือตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกับหลายฝ่ายค่ะ
ส่วนคุณไผ่แล้วก็หญิงลีเองพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
คุณแดงจิตรกรเป็นศิลปินในดวงใจที่ชื่นชอบ
รวมถึงยังเป็นตัวอย่างที่ดีในวงการด้วย
ยินดีแล้วก็พร้อมมากที่จะขึ้นคอนเสิร์ตช่วยเหลือครั้งนี้
ถ้าหากว่าคิวการแสดงนั้นว่างตรงกันค่ะ
แต่เบื้องต้นก็มีการมอบเงินแล้วก็สิ่งของช่วยเหลือไปก่อนแล้วนะคะ
ยังไงไทยรัฐทีวีเป็นกำลังใจให้กับคุณแดงจิตรกรแล้วก็ครอบครัว
ที่จะผ่านพ้นแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคและช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ